อันนี้เขาคัตล๊อกกันทุกวันรบกันทุกวันจริงชไว้
แล้วรอบนี้เนี่ยไม่รู้นะคือเช้าขวดเย็นขวดแหละ
เราไม่รู้ว่าเหล้าและยาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหรือเปล่า
ให้ลูกจับแม่โยนเข้ากองไฟเลยค่ะ
บรรยายให้ฟังบอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแม่ถูกลูกชายจับโยนเข้ากองไฟ
ทำให้ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าถูกไฟไหม้
นี่เกิดขึ้นที่บ้านบ่อน้ำมันอยู่ที่เคียนซาของสุราช
นักข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้ค่ะ
ไปเจอกำนันตำบลเคียนซานะคะ
คือกำนันวัชรพลกาญจนสุภากร

หอพักของคนงานก็เป็นหออยู่ติดกันมีอยู่สามห้อง
รอยโดนเผามีเสื้อผ้าลักษณะเหมือนก็โดนเผาอยู่

คุยกับกำนันกำนันบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
พอรู้ปุ๊บเนี่ยก็ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ปรากฏว่าตัวผู้เป็นแม่คือนางอรัญญาอายุห้าสิบหกปี

โดนไฟไหม้ตั้งแต่ข้อเท้าซ้ายมาจนถึงหน้าแข้ง
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวแม่ส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะ
แล้วถามว่าใครทำแม่ลูกไงลูกชายคือนายเจริญ
ทำอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะยังไงจะใช้ชื่อนี้อยู่หรือเปล่านะ
คือลูกอายุสี่สิบปีแล้วแม่ลูกคู่นี้
เขารบกันทุกวันจริงทะเลาะกันบ่อย
เมื่อคืนทะเลาะกันหนักมากถึงขั้นจับแม่โยนใส่กองไฟ
ลูกเขาเป็นลูกจ้างดูแลสวนทุเรียนอยู่
แล้วแม่ ก็ไม่ได้ มีงาน ทำ ค่ะแม่ก็มาอยู่กับลูกเพราะว่า ไปผิดช่องก็ เดินละ
แต่นี่แหละที่กังวลว่าตัวเร่งปฏิกิริยา
ไม่แน่ใจว่าทั้งเหล้าทั้งยาเลยหรือเปล่า
อันนี้กำนันบอกมานะคะ
หลังจากเกิดเหตุก็เลยต้องคุมตัวลูกชายไปสงบสติอารมณ์

ใช่ส่วนคุณป้าที่เปิดร้านขายของชำอยู่ใกล้บ้าน
แม่ลูกคู่นี้บอกโอ้คู่นี้เขารบกันทุกวัน

เดี๋ยวฟังค่ะฟังทั้งกำนันทั้งคุณป้าค่ะ

สาเหตุที่ทะเลาะกันเพราะหนึ่งดื่มแล้วก็เรื่องเงิน
ว่าแม่เนี่ยดื่มแล้วเมาทางที่ลูก

เขาทะเลาะกันบ่อยเขาตกเถียงกันแทบทุกวัน
แทบทุกวันพอแม่เมาลูกเมาเดี๋ยวก็เถียงกัน
ครั้งก่อนลูกเขาชอตยาเที่ยวเที่ยว
กวนชาวบ้านแถวนี้นะครับ

เมื่อคืนนี้ไม่รู้อีท่าไหน
เขาไปลบกันแล้วก็
เขาเผาผ้าแม่มันมั้งแม่มันวิ่งแต่นมานี่
แต่เห็นไฟลุกขึ้นมองบน
ทีนี้ก็เผาจริงทีนี้เผาจริงผมแม่มันเสียงดังแต่ลูกไม่ได้ยินเสียง
พอสักพักเดียวร้องฮือแสดงเขาจับพุ่งแม่มันตัวนิดเดียว
มันก็วิ่งมาขาดำมาเลยไหม้มาเลยขาดำมาเลย
ส่วนใหญ่ที่เขาทะเลาะกันนี่เป็นเรื่องอะไรคะ
ก็น่าจะเรื่องเมาหรือเปล่าก็ต่างคนต่างกินไงเช้าขวดเย็นขวดแม่อะ
ทีนี้ก็คุยกับทางตำรวจบ้างค่ะผู้กำกับสภ.เคียนซานะคะพันตำรวจเอกอนุภาพ
ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องแจ้งข้อหากับลูกนายเจริญคนนี้เนี่ยนะ
ข้อหาเมาสุราจนก่อให้เกิดความวุ่นวาย
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเคียนซาไปแล้ว
อีกอย่างหนึ่งอย่างที่กำนันบอกไงไม่แน่ใจเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด

ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมล่ะค่ะ ครับ ค่ะ